กระแสรักสุขภาพที่สิงคโปร์กำลังมาแรงนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการดื่มน้ำผลไม้โดยเฉพาะมะพร้าวครับ
ทำให้น้ำมะพร้าวแบรนด์ไทยกำลังที่เป็นที่นิยมในสิงคโปร์เป็นอย่างมากครับ
ออโคโค่มะพร้าวน้ำหอมแบรนด์ไทยในแพคเกจจิ้งที่ทันสมัยและสะดุดตา

ตลาดในต่างแดนมากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก

ในรูปแบบธุรกิจครอบครัวมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ก่อนจะมีสวนในเครือมากกว่าหนึ่งหมื่นไร่
ส่งออกมะพร้าว สามสิบ ล้านลูกต่อปี
และขึ้นแท่นเป็นบริษัทที่มีแบรนด์แข็งแรง

จนทุกวันนี้ออโคโคกลายเป็นแบรนด์มะพร้าวน้ำหอม
คุ้นหูในกลุ่มอาเซียน
สิงคโปร์เขา position ประเทศตัวเองเป็น
เขาเรียกว่าไงคะเหมือน gateway to ASEAN นะคะ

แน่นอนอยู่แล้วว่าประเทศอื่นนะคะก็จะได้เห็นแบรนด์เรา

Behavior ของของคนที่สิงคโปร์อะค่ะ
คือค่อนข้างจะเป็นคนที่

แล้วก็ ดูแลเรื่องสุขภาพ
แล้วก็เป็นกลุ่มตลาดที่เป็นกลุ่มตลาดบนนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะก็จะค่อนข้างจะตรงกับสินค้าของเราอยู่แล้ว
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ภูมิอากาศของประเทศสิงคโปร์ค่ะ
คือมันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับประเทศไทย
ก็คือเป็นเป็นภูมิประเทศที่ร้อนชื้นนะคะ
ทำให้คนที่นั่นนะคะอยากทานมะพร้าว
สามารถบริโภคสินค้ามะพร้าวอะค่ะได้ตลอดทั้งปีเลย
น้ำมะพร้าวน้ำหอมพร้อมดื่ม
ไอศครีมมะพร้าวและมะพร้าวแบบเป็นลูก

และพื้นที่ที่ยากต่อการปลูกมะพร้าว
สิ่งที่ต้อง concern เป็นพิเศษสำหรับตลาดสิงห์ค่ะ

คือเราก็จะโปรในในในในเรื่องของสินค้าออร์แกนิกอะค่ะ

อาจจะยังไม่ได้เป็นที่นิยมในประเทศไทยนัก

แล้วก็จะชูเรื่องมาตรฐานสินค้า
ค่ะมาเป็นจุดขายหลักได้ค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่า

อยู่ในอันดับ สองถึงสาม ที่ขายดีที่สุดในสิงคโปร์

ได้รับความนิยมอย่างมากในสิงคโปร์

ดื่มจากกล่องบรรจุภัณฑ์เพราะว่าเก็บได้นาน

ก็ยังมีขายอยู่แต่ว่า
ผมว่าถ้าเป็นกล่องเป็นลูกปกติ
ผมว่าธรรมดาไปที่จะขายคนสิงคโปร์
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นน้ำมะพร้าวที่เป็นลูก
แต่ว่ามีนวัตกรรมเช่นมีฝาเปิดแล้วก็มีดึงออกมาแล้วก็กินได้เลย
แต่พวกนี้เนี่ยคนสิงคโปร์จะชอบความทันสมัยอย่างนั้น
แต่ว่าถ้าเทียบสองส่วนเนี่ยส่วนที่เป็นกล่องนี้ก็จะมี
น่าจะมียอดขายที่ดีกว่าที่เป็นที่เป็นลูก
เพราะว่าอันนั้นก็เก็บเก็บได้ไม่นานเท่าไหร่
สถิติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่าคนสิงคโปร์มีรายได้ต่อคนต่อหัวต่อปี
มากที่สุดในโลกเฉลี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปี
ส่งผลให้ประชาชนมีกำลังซื้อและใส่ใจกับสินค้าที่มีคุณภาพมาเป็นอันดับแรก
ส่วนนวัตกรรมที่มากับสินค้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน
ซึ่งทำให้แต่ละแบรนด์ในสิงคโปร์มีการแข่งขันกันสูงมาก